สำหรับลูกไม้หล่นใต้ต้นดังตุ๊บ
น้องมีก้าน้องมีย่าลูกของคุณพ่อป๊อกกับคุณแม่มากกี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่ฉายแววซุปตาตั้งแต่เด็กเลย
วันก่อนน้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอมีก้ามียา
นี่มีภาพการันตีความเป็นซุปตา
ดาราออกอีเวนต์กับคุณพ่อคุณแม่มาฝากกันด้วย
คืออย่างนี้ค่ะพอจ่อไมค์สัมภาษณ์ทั้งสองคนคือสู้มาก
คว้าไมค์หมับแล้วก็เปล่งพลังเสียงแบบสูงสุด
ลองไปฟังเสียงของเด็กกันดูหน่อยค่ะ

ไม่ไม่ สนุกไหมคะวันนี้ ไม่สนุ
เลยเหรอคะ เอาคุยกับพี่ตอบดีๆก่อนค่ะพูดเพราะๆด้วยค่ะลูก อาหันหน้ามาตอบสวยมาก ชื่นใจจะได้ตอบพี่ได้อะอะอะให้รางวัลก่อน ได้ ได้จ้ะ เมื่อกี้นะสวัสดีนะ คนไหนมีก้าคนไหนมี ตรงนี้ไม่กล้าคนนี้เนี่ย ยาชอบสีสีช็อกโกแลต

อยู่อยู่ชั้นไหนแล้วคะ เข้าโรงเรียนชั้นไหนแล้วคะ
ชั้น ชั้นหนึ่ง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
พี่เขาแบ่งพี่เขา ไม่เอาสายหวานช็อกโกแลตให้เรากิน อร่อย อร่อยค่ะ บอก มันติด นิดนึงป้อนพี่ เขาสิป้อนพี่เขา อะไรนะอ๋อติดนิดนึงเออ หนูกินนิดเดียวนิดเดียว งงงง
เป็นไง แต่ละคำตอบ สรุปจะได้แบ่ง
คือน้องนักข่าวเราเนี่ยถามตอนแรกว่า
งานวันนี้สนุกไหมคะ ของคุณพ่อเขา ตอบว่า
เขาก็ตอบพร้อมใจกันเลยไม่สนุก
ความเด็ก ก็ตอบตรงๆอะนะแต่ก็จอยอยู่นะ แล้วเรียนชั้นไหนนะคะเรียนชั้นไหนนะ เรียนชั้นไหนนะ
ชั้นหนึ่งถามอีกทีหรือหรือ
ชั้นสองไม่ค่อยแน่ใจ ก็บางทีก็เรียนชั้นล่างบางทีก็เรียน
ชั้นบนไงไม่ชั้นหนึ่งไปชั้นสองหรือเปล่าเออคุณผู้ชมนี่พอน้องทอปัดเข้าไปคุยเริ่มคุ้นเริ่มจอย ปรากฏว่าคุณผู้ชมเห็นไหมมีแบ่งข
มให้ด้วยนะคะน่ารักมากนะคุณผู้ชมฉายแววซุปตามาแบบเต็มงานนี้เราก็เลยได้คุยกับคุณแม่มากกี้เห็นแววน้องขนาดนี้
ตั้งใจจะเป็นเจ๊ดันให้เข้าวงการเลยไหมแม่มากกี้ว่าไงไปฟังค่ะ
เขาชอบเล่นกีต้าชอบร้องเพลงชอบเต้น
คิดว่าเขาน่าจะชอบดนตรีมากกว่า

เขาบอกเขาอยากเรียนเราก็ส่งเขาเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ น่ารักมาก ต้องรอดูแล้วแหละว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เป็นซุปตาสมใจพวกเราที่เชียร์หรือเปล่านะคุณนะ ใช่ค่ะเห็นครอบครัวน่ารักอบอุ่นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ